ค่ะ กลุ่มผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบเก้า

นะคะ ค่ะ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีที่เกี่ยวกับมาตรการเยียวยาเรื่องโควิดเนี่ย
จะไม่ได้รับตรงในส่วนของประกันสังคม เนื่องจากว่าเรา
ว่างงานให้นะคะก็จะไปใช้สิทธิ์ของเว็บของเราไม่ทิ้งกันนะคะ
ซึ่งก็ตรงกันกับที่เราไม่ทิ้งกันบอกนะคะคือมาตราสามสิบเก้า สี่สิบไปที่เขานะคะ
ทีนี้อีกอันหนึ่งที่ฉันไล่เรียงตามนี้ค่ะผู้ตรวจค่ะก็คือมาตราสามสิบ
มาตราสามสิบสามเนี่ยมันจะมีแบ่งว่าส่งมามากกว่าหกเดือนกับส่งน้อยกว่าหกเดือน
ซึ่งอันนี้ตกลงแล้วข้อสรุปคือยังไงในประกันสังคมคะท่าน
คือข้อสรุปที่ที่เราได้ปฏิบัติมาเนี่ยนะคะนะคะ
คือคนที่จ่ายเงินสมทบไม่ครบหกเดือน
ที่จะได้รับสิทธิ์กรณีว่างงานจากสำนักงานประกันสังคม
นะคะก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ของประกันสังคม
ก็จะไปใช้สิทธิ์ของเราไม่ทิ้งกันเหมือนกันนะคะ
ทีนี้ถ้าตั้งแต่หกเดือนขึ้นไปอันนี้เข้าประกันสังคมถูกไหมคะ
ถ้าจ่ายเงินสมทบมาแล้วย้อนหลังนะคะหกเดือนขึ้นไปนะคะ
ก็จะได้รับสิทธิ์ในกรณีว่างงานของประกันสังคมนะคะ

ทีนี้เมื่อเมื่อสองวันก่อนค่ะได้คุยกับพี่แท็กซี่ท่านหนึ่งแล้ว
ภรรยาเนี่ยนะคะบอกว่า ห้าเดือนครึ่งส่งมาห้าเดือนครึ่ง
เดือนครึ่งเนี่ยจริงถ้าตามหลักเนี่ยต้องมาที่ต้องไปที่เราไม่ทิ้งกันถูกไหมคะ
มันไม่มีครึ่งเดือนนะของประกันสังคมจะคิดเป็นเดือนค่ะ
เขาอาจจะหมายถึงอายุงานก็ได้มั้งคะ
อายุงานที่เข้ามาทำงาน ซึ่งซึ่งถ้าแบบ
แต่ว่าเรามีงานทำมากี่เดือนหรือเราตกงานมากี่เดือน
แบบนี้มันมันมีมันมีข้อปฏิบัติไหมคะ คืออย่างนี้ค่ะ
กรณีที่ทำงานมานะคะ ยังไม่ถึงหกเดือนนะคะ สมมติว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่เจ็ด
นับย้อนหลังตั้งแต่เดือนที่ผ่านมาย้อนหลังไปถ้ามีการจ่ายเงินเข้ามาหกเดือน
ก็ถือว่าจะได้รับเงินจากประกันสังคมนะคะถ้าเป็นผู้ว่างงานที่เกิดจากเหตุสุดวิสัยเนี่ยนะคะ
แต่ทีนี้การทำงานมาเนี่ยนะคะในส่วนของการคำนวณสิทธิประโยชน์ให้ของประกันสังคมเนี่ยนะคะ
ท่านมีการส่งเงินทำงานมาแล้วห้าเดือนครึ่ง
ครึ่งเดือนเนี่ยถ้ามันเป็นของของเดือนปัจจุบันสมมติเดือนเมษายนนะคะก็ยังเอ่อ
ของเดือนเมษายนก็จะยังไม่ได้ก็ต้องไปรับสิทธิ์อีกเดือนเดือนถัดไป

คือการทำงานมาเนี่ยไม่ว่าจะจ่ายเงินเข้ามาหนึ่งวัน
สมมุติว่าอย่างนี้ละกันเข้ามาระหว่างเดือนผู้ประกันตนที่เข้ามาระหว่างเดือน
มีเงินสมทบไม่ครบทั้งหนึ่งเดือนมีการมีการได้รับค่าจ้างไม่เดือนเนี่ยนะ
อาจจะแค่เข้ามาเพียงห้าวันหรือสองวันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ถ้านายจ้างนำส่งประกันสังคมให้ในเดือนนั้นน่ะนะคะก็สามารถที่จะนับเป็นหนึ่งเดือนได้
เพราะว่าในส่วนของฐานค่าจ้างที่เราจะนำมาคำนวณ สิทธิประโยชน์ให้กับลูกจ้าง
เราดูจากการสมทบเข้ามาฐานค่าจ้างต่ำสุดที่นำส่งเข้ามา
ไม่ว่าจะทำงานมากี่วันแล้วก็ได้รับเงินเท่าไหร่ก็แล้วแต่
ถ้าไม่ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทฐานขั้นต่ำของเราเนี่ยเราจะให้จ่ายจากร้อยละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ
ซึ่งแต่เดิมก็คือแปดสิบสามบาทนะคะแต่ตอนนี้เราลดให้นะคะ
เราลดให้เหลือฝ่ายลูกจ้างก็เหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ก็เอาหนึ่งเปอร์เซ็นต์คูณจำนวนเงินที่พัน
สิบ สมมติว่าเขาได้ไม่ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะคะ นะคะแต่ถ้าฐานสูงสุดเรากำหนดไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ค่ะ
ไม่ว่าจะได้รับเงินมากกว่าหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเราก็ให้นำส่งจากฐานหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ก็คือร้อยละห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยนะคะแต่ตอนนี้เราลดให้เหลือร้อยละ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นายจ้างมีหน้าที่ดูว่าลูกจ้างจะเข้ามาระหว่างเดือน
หรือรับเงินสมทบเต็มเดือนนะคะต้องหักนำส่งสำนักงานประกันสังคม
ทุกครั้งที่มีการจ่ายค่าจ้างนะคะในฐานต่ำสุดคือ
พันหกร้อยห้าสิบ ฐานสูงสุดคือไม่เกิน หมื่นห้าพัน นะคะนำส่งเข้ามา
เราลดให้นะตอนนี้นายจ้าง ร้อยละสี่เปอร์เซ็นต์ร้อยละสี่นะคะส่วนลูกจ้างเนี่ยร้อยละหนึ่ง
แล้วก็นำส่งประกันสังคมเข้ามาค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะที่ฉันอาจจะไม่ได้ถามลงรายละเอียดกับผู้ตรวจ

เพราะจริงแล้วมีเอกสารออกมาประชาสัมพันธ์

ละเอียดกว่าที่ดิฉันจะถามด้วยนะคะคุณผู้ชม

จากการประชุมกันที่ตกลงแล้วมีนิยามเมื่อวานี้

คือมีนิยามมาว่าตกลงโควิด สิบเก้า ถือว่าเป็นเหตุสุดวิสัย

ทีนี้พอบอกว่าโควิดสิบเก้าเป็นเหตุสุดวิสัยนะ
ปุ๊บมีผลยังไงกับผู้ประกันตนคะ

ที่ที่เรา เริ่มเริ่มให้แจ้งกรณีเหตุสุดวิสัยเข้ามาเนี่ยนะคะ
เราจะเริ่มจากผู้ประกันตนที่ถูกกักตัวนะคะ
จากสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่ติดเชื้อโควิดนะคะ

หรือว่าลูกจ้างโดนรัฐสั่งให้หยุดก็แล้วแต่
เพราะว่าพอสอบสวนโรคไปแล้วเนี่ยไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะ
ที่ที่ถูกรัฐให้ไปรายงานตัว

ตอนนี้เราก็จะมีการวินิจฉัยจ่ายเงินให้

กรณีหนึ่งที่เราเตรียมวินิจฉัยให้ก็คือ
ผู้ประกันตนที่เป็นลูกจ้างของสถานประกอบการที่

เนื่องจากว่าอาจจะมีการแพร่ระบาดของโรคได้นะคะ
อันนี้คือเป็นเป็นสองกลุ่มที่เราดำเนินการ
เตรียมวินิจฉัยจ่ายเงินให้นะคะ
ค่ะซึ่งทีนี้ค่ะเชิญท่านค่ะค่ะทีนี้เอ่อ
ตอนนี้ เงินสมทบนะคะที่ที่เรา ได้รับมานะคะ
ที่มันจะมาจ่ายเงินกรณีว่างงานเนี่ยนะคะ
เราก็จะจ่ายให้ร้อยละหกสิบสองเปอร์เซ็นต์ของค่าจ้างที่นำส่งประกันสังคม
นะคะสูงสุดไม่เกินเก้าสิบวันค่ะ
ค่ะ เรียนเข้าใจถูกไหมคะว่านานสุดไม่เกินสามเดือน

เพราะว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะมีการหยุดงานเป็นช่วง
ก็เลยนับเป็นวัน ก็เลยคิดเป็นเก้าสิบวัน
ค่ะใครที่รับเป็นรายเดือนก็คือไปหารอย่างนี้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ อ่าทีนี้เรียนกลับมานะคะ
คนที่โดนนายจ้างสั่งให้กักตัว
หรือว่ารัฐรัฐสั่งให้กักตัวเนี่ย
ความหมายมันมันมีผลต่อการรับเงินยังไงไหมคะ
แล้วมันจำเป็นต้องมีใบรับรอง

การแจ้งยื่นขอรับเงินกรณีว่างงาน
เนื่องจากเหตุสุดวิสัยเนี่ยนะคะเรา

บนหน้าเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม
ซึ่งจะมีกรณีมีสองแบบฟอร์ม

ลูกจ้างคนนี้ถูกกักตัว

แล้วก็ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ

ที่นายจ้างจะไม่เข้าไปให้ข้อมูลอย่างนี้ค่ะ

จ้างเขาจะเสียประโยชน์ใช่ไหมคะกรณีนี้ค่ะ

กรณีกักตัวเนี่ยนายจ้างเป็นอย่างนี้นะคะกรณีที่ถูกกักตัวสิบสี่วันเนี่ย

นะคะกับนายจ้างตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานก่อนนะคะ ค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็คือตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน

ถัดจากวันที่สามสิบ สามสิบวันมาแล้วเนี่ย
ส่วนที่เหลือจากประกันสังคมก็จะจ่ายให้หมด ก็จะต้องนำมาใช้กับกรณีว่างงานนี้เหมือนกันนะคะ